ล่าสุดไบร์ทเข้ารับปริญญาตรีสาขาวิชาการตลาด

คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ย

อยากจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นลองฟังหน่อยไหมฮะ

แล้วเด็กคนนี้กว่าจะดังได้วันนี้คือต้องยอมรับนะ

เขาก็มาเป็นแบบดาราใหม่อะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนี้ดังไปจนถึงแบบต่างประเทศแล้วอะ
น้องเมื่อก่อนช่องสาม

ที่บอกว่าเป็นคัพเค้ก ถูกต้องไหมตั้งแต่

เขาก็ไปประกอบอยู่แบบว่าตัวหลังเลยนะ

แล้วนิสัยอะกล้าคอนเฟิร์มไม่เปลี่ยนไปเลย
อืมคนเรามันถึงเวลาเนอะ
เวลาต้องเป็นของเขาก็ต้องเป็นเลย

ถามเขาบอกว่าเนี่ยไม่คิดถึงใบนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือต้องยอมรับน้องมันทำงานเยอะอะ

ครับผม ยินดีด้วย เอาละข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา